ทีมข่าวไปพิสูจน์ดวงไฟประหลาดถึงจังหวัดนครสวรรค์ คือชาวบ้านเขาเห็นลอยไปลอยมานะครับ แล้วก็เหมือนกับมีเงาดำๆอยู่บนดวงไฟ ก็คาดว่าน่าจะเป็นผีก็รูป ขนลุกอะนะ ฮะ อืม ขนลุกเลยอะ

มันมีลักษณะเหมือนเป็นหัวเป็นไส้หรือเปล่า
แล้วลักษณะดวงไฟมันไม่ใช่โดรนหลายคนบอกโดรนโดรนโดรนเขาบอกอันนี้ไม่ใช่หรอก

ไม่ใช่เลยนะฮะนี่คือดวงไฟประหลาดนะครับสีมันออกส้มนะชาวบ้านเขาเล่าให้ฟัง

มันกระพริบลอยไปลอยมานะครับแล้วก็ลอยหายไปในต้นโพใหญ่ บริเวณบ้านร้างครับ
จากคลิปนี้แหละผู้สื่อข่าวไปเลยครับลงพื้นที่ท้ายหมู่บ้านชุมชนวัดนครสวรรค์
ตะบนปากน้ำโพอำเภอเมืองนครสวรรค์ครับ จุดที่พบแสงประหลาดนี่แหละ คือพบว่าละแวกนี้บ้านคนก็มีไม่กี่หลังนะครับคุณผู้ชมครับ
บรรยากาศมันได้ปัจจัยมันโดนทำให้บรรยากาศช่วงกลางกลางคืนมันจะเงียบๆแล้วดูต้นโพสิครับใหญ่ก็ใหญ่นะฮะอายุเยอะอายุเยอะแถมยังมีผ้าสามสีผูกอยู่อีกนะครับหลายต้นเลยนะฮะ
นางสาววิไลพรเย็นประยับอายุสี่สิบสามปีเป็นคนที่พบแสงประหลาดนี้เล่าให้ทีมข่าวฟังแบบนี้ คุณนักข่าว สามทุ่มกว่าๆของปีใหม่เลยนะหนึ่งมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยฉันเนี่ยนั่งเล่นอยู่นอกบ้านแงนหน้าขึ้นไปแล้วโอ๊ตตกใจเจอเอาแสงไฟอะไรสักอย่างมันลอยอยู่ในหัวสูงประมาณสักสามสิบเมตรได้ ตอนแรกก็คิดว่าสงสัยมีใครมาบินโดรนแต่พอสังเกตดีๆมันมันไม่
นี่แหละกระสือ คือถ้าเป็นโดรนมันต้องได้ยินเสียงใบพัดแล้วมันต้องหึงหึงหึงแบบนี้นะฮะโดรนเนี่ยนะครับ
ส่วนที่คิดว่ามันเป็นกระสือเพราะว่าอะไรรู้ไหมอีกปัจจัยหนึ่ง

ไอ้แสงประหลาดนี้ มันลอยอยู่บนล้าวไก่ชนของชาวบ้านครับ

มีพวงอะไรที่มันห้อยลงมาคือแม่ก็ไม่แน่ใจมันเป็นพวงอะไรไง
ก็แวบแวบอยู่อย่างเงี้ยแต่คือมันก็จะหลบกล้องเราตลอด
ลักษณะการบินมันมันบินยังไง มันไม่มันไม่
มันไม่ใช่ว่า บินนะคือมันแวบ
คือแวบไปเรื่อยคือมันเหมือนมันหลบเราอะ
แถวนี้มันแวบแวบมาทางหลังต้นโพนี่ไง
แต่คือเราก็ไม่ได้วิ่งตามมาดูว่ามันตกไปตรงไหนไง
แต่คือว่าเขาคนที่เคยเห็นก็คือก็ลงไปตรงบ้านล้าง
แวบของแม่ก็คือเดี๋ยวเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง
อย่างนั้นนะฮะ
ขณะที่นางประมวลหลั่นชุ่มนะครับ
ท่านอายุหกสิบสามปีแล้วชาวบ้านอีกคนนึงบอกว่า
คือท่านนี้เคยเห็นแสงประหลาดแบบนี้
บอกว่าเมื่อสองเดือนก่อนนะสักสองทุ่มได้คุณนักข่าว
ทำกับข้าวอยู่นะฮะจะทำจะเอาอาหารไปให้สุนัขขออภัย
เอาอาหารไปให้สุนัขที่อยู่ใกล้กับต้นโพ
ก็เห็นว่าบนท้องฟ้ามันมีแสงประหลาดแบบนี้
แบบที่เขาเล่ากันเนี่ยนะครับ
ลอยช้าช้าช้าผ่านหัวของเธอไปแล้วก็ไปที่จุดเดียวกันคือบ้านร้างครับ ป้ายืนตรงนู้นนะยืนตรงตรงนั้นน่ะเนินนั่นนะแล้วก็แงะมาแงะมาเขากำลังพุ่งมาก็พุ่งมาจากตรงนู้นมัน แต่ก็ป้าก็ไม่ได้ดู
บ้านนี้เขามีความเห็นตรงกันแล้วล่ะ ว่าไอ้ที่พวกเราเห็นกันเนี่ยนะ
ต้องเป็นกระสือแน่เพราะว่าวันที่หนึ่งมกราคม
เป็นวันที่คนเห็นแสงประหลาดนี้ มันตรงกับวันพระพอดีตามความเชื่อเขาครับ
มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดาถูกต้องนะครับไม่แก่ไม่รู้จักฮะ